ขอมะม่วงหน่อยครับ อยากกินมะม่วงครับ

ทั้งแก๊งและมีพร้อมอุปกรณ์หนึ่งอัน ตีซะหน่อยมันจะได้หล่นลงมา ไม่ ถึง เออ คงจะไป เล่นฟันดาบกันมานะถือดาบมาด้วยแต่ทุกคนเขาน่ารักนะเขา
ขอมะม่วงกันหมดเลยนะ ก็รู้ว่ามีกล้องวงจรปิดผมก็เลยขอยกมือไหว้บอกขอได้ไหมครับว่าอยากกินมะม่วงครับน่ารักไหม เออชูขึ้นมาด้วยใส่กล้องนี่ครับสองลูกครับของผมสองลูก ใช่แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคือ
มามะม่วงหายตลอดไม่เคยรู้ว่าหายไปไหน
เปิดกล้องก็จะเห็นว่ามีรถกระบะเนี่ย
ชอบมาจอดแล้วมาเอามะม่วงไปแล้วเขาไม่เคยมาขอก่อนหน้านี้สองครั้ง

แต่จนกระทั่ง นี่คุณเอาไปเลย อะเด็ด ไปเลย อุ๊ยเอา เด็ดไปแบบนี้เลย
ใช่แล้วเจ้าของบ้านเขาก็เซ็งนะเจอแบบนี้
แต่ล่าสุดนี่นี่นี่มาอีกคันนึงเอ้า

แต่ล่าสุดที่เมื่อกี้เรายิ้มได้อะสองเหตุการณ์นี้เขาเจ้าของบ้านเขาเจอ

เอาของเขาไปไม่ขอเขาแต่ที่เขาขำแล้วเขาบอกว่า
โอเคถ้าขอแบบนี้ไม่ว่ากัน
แล้วน้องแก๊งฟันน้ำนมนี่ก็น่ารักมาก
ยกมือไหว้กับกล้องวงจรปิดแล้วขอมะม่วง
ผมก็เลยแบบอะไม่เอาไม่เป็นอะไรแล้วกันเด็กน่ารักดี
พี่เจ้าของต้นมะม่วงคือคุณภูสิตค่ะ
บอกแบบนี้แหละค่ะว่าคราวหน้านะ
ถ้าเกิดว่าผมปลูกอีกนะมะม่วงออกลูกดก

น้องคนนี้แหมตีมะม่วงเป็นตีปิงปองเลย